เหตุการณ์นี้แม้จะไม่มีปืนแต่ทำให้คนตายได้ครับ
หึงโหดบีบคอเมียช่วงกลางดึกนะฮะ
จนเมียนิ่งเขาคิดว่าเมียสลบ

ห่มผ้าให้เมียแล้วเขาก็นอนข้างเมียนั่นแหละ
มาตอนเช้าเรียกเมียเมียไม่ตื่น
ยกแขนเมียแขนแข็งแล้วนะฮะ
ฟังดูสิหัวใจยังเต้นไหมอ้าวเมียตายครับ อื
เขาไม่ได้หนีไปไหนนะฮะรอพบตำรวจครับ

ร่างของนางสาวอุไรวันอายุห้าสิบ

กางเกงขายาวสีน้ำเงินเป็นกางเกงยีนนะฮะ
คือนอนหงายคล้ายกับนอนหลับ
แล้วก็มีผ้าห่มร่างก่อนหน้านั้น ซึ่งเป็นผ้าที่สามีผู้ตายเนี่ย
ห่มให้แต่สภาพร่างกายโอ้โหน่วมทั้งตัวครับใบหน้ารอบดวงตา
มันมีรอยเขียวช้ำเหมือนถูกกำปั้นชกอะ แล้วที่คออันนี้อืม
ชัดเจนเลยบริเวณคอมีรอยช้ำเหมือนถูกบีบอย่างแรง ตำรวจ ค่ะ
ก็เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดครับผู้ก่อเหตุทราบชื่อต่อมา
คือนายสมนึกอายุสี่สิบห้าเป็นคนราชบุรี ผัวผู้ตายครับ ไม่ได้หนี
นะครับรอให้การกับตำรวจอ้างว่าทะเลาะกับเมียตั้งแต่
หัวค่ำเมื่อวานครับหลังจากนั้นพอจับได้ว่าเมียแอบคุยกับ
ชายอื่นด้วยความหึงหวงตีสามเนี่ยทะเลาะกันโมโหก็เลยบีบคอ
เมียตบเมียด้วยความที่โมโหเลือดขึ้นหน้า ไม่รู้ว่าบีบแรง
ค่ไหนรู้แต่ว่าเมียเขานิ่งพอเมียนิ่งปั๊บเขาได้สติอะโอเค
พอแล้วเพราะเมียนิ่งแล้วคิดว่าเมียสลบก็เลยเอาผ้าห่มให้
กับเมียแล้วเขาก็นอนหลับข้างร่างของเมียนั่นแหละครับ
จนกระทั่งตื่นเช้ามาโอ้ยหกโมงแล้วทำไมเมียไม่ตื่น ไหนดูซิ
แล้วอะ ไม่มีการตอบสนองใดๆจังหวะนั้นเขาบอกใจเขาร่วงลงตะตุ่มแล้วนะฮะ เออ
ตัดสินใจเอาหูก้มไปฟังเสียงหัวใจเมีย ซึ่งนอนหงายแล้วห่มผ้าอยู่อืม

ปั๊มหัวใจเลยเขาบอกตอนนั้นเขาพยายามปั๊มหัวใจแล้วเป่าปากเหมือนดูในหนังดูในละครนะฮะ ค่ะ
ปั๊มหัวใจ สุดท้ายคิดว่าเมียตายแล้วแน่ๆเขานั่งทำใจอยู่พักหนึ่งเลย
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เมียแล้ว สิบเอ็ดโมงครึ่งไปบอกตำรวจไหมยังนะครับ

บอกพี่ชายของเมียก่อนว่าพี่ผมฆ่าเมียตายแล้วถึงโทรบอกตำรวจให้มาตรวจสอบ
เขาอยากขอโทษทุกคนเลยครับญาติของเมียยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่า
ตอนนั้นแค่ต้องการสั่งสอนไม่อยากให้เมียปันใจให้ชายอื่น
เขาบอกว่าเขาจับได้หลายครั้งแล้วว่าเมียเนี่ยแอบคุยแอบกิ๊กกักกับผู้ชายคนอื่นอยู่หลายครั้ง
นี่คือคำกล่าวอ้างคนก่อเหตุครับ

เขาบอกว่าทำไม ไม่ได้กินครับ เมาอะ

เช้าผมนึกว่าเขาจะฟื้น ผมก็จะไปพาไปหาหมอ
ขณะที่ลูกของผู้ตายครับบอกว่าพอรู้ข่าวว่าแม่ตายแบบนี้ก็ตกใจและเสียใจมาก
ล่าสุดคุยกับแม่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาแม่ไม่ได้พูดหรือว่าบ่นอะไรให้ฟังนะครับ
มารู้ข่าวว่าแม่ตายเมื่อตอนช่วงเช้าคือปกติเนี่ยก็จะอยู่กับพ่อและแม่นั่นแหละ
แต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ที่ผ่านมาลูกชายก็ยอมรับว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันบ่อยหลายเรื่อง
ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมครั้งนี้ พ่อถึงขั้นว่าลงมือฆ่าแม่ได้ลงคอครับ
เพื่อนบ้านครับให้ข้อมูลว่าผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่ปั๊มเป็นพนักงานปั๊มแล้วก็มาอาศัยอยู่บ้านในฝั่งของเจ้านายของฝ่ายชาย
เป็นบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละครับแล้วปกติครอบครัวนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ตัวผู้ตายเองเวลาทำงานเสร็จกลับมาก็เข้าบ้านเลยครับ
เคยได้ยินมาบ้างว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ไปที่ปั๊มซึ่งเมียเขาทำงานอยู่แล้วไปขอแจ้งลาหยุดแทนเมียครับอ้างว่าเมียขี่มอเตอร์ไซค์ล้มและบาด
เจ็บ ไปตรวจสอบในห้องพัก เจอเศษไม้จากเตียงที่หักเต็มเลย
แล้วก็ไปเจอห่อทูบเพิ่งจะซื้อมาได้สักสองวัน คาดว่าผู้
ก่อเหตุคงจะซื้อมาเพื่อขอขมาศพของเมีย ตำรวจคุมตัวผัว
หึงโหดไปดำเนินคดีนะครับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตาย ส่วนข้อหาอื่นๆต้องรอผลการตรวจพิสูจน์
หลักฐานเพิ่มเติมครับ หากพบก็จะแจ้งข้อหาเพิ่ม ก่อนสรุปสำนวน
คดีและส่งฟ้องศาลตามกฎหมาย ร่างผู้ตายส่งไปชนะสูตรใน
ครับที่นิติเวชโรงพยาบาลราชบุรีหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อ
ไปแสดงความเสียใจด้วยครับ